ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เจอร่างหญิงวัยห้าสิบปีถูกคนร้ายเนี่ย
ทำร้ายจนเสียชีวิตในไร่ข้าวโพดเย็นเมื่อวานนี้นะฮะที่เจอศพกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีคือตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เป็นค่าชิงทรัพย์หรือว่าความขัดแย้งต่างนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ
นี่คือพื้นที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ไร่ข้าวโพดในทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
บ้านสุวอหมู่แปดตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสมบัติฤทธิมนตรีอายุห้าสิบปี
ขวามือคือภาพที่ไปเจอศพเมื่อวานนะฮะ
ส่วนซ้ายมือนั่นคุณจ๋าแจ่มสีวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
นั่นคือภาพของผู้ตายนะครับนางสมบัตินะฮะ
ส่วนคนที่พาคุณจ๋าแจ่มสีเข้าไปดูจุดเกิดเหตุที่เจอศพเนี่ย
คือสามีของผู้ตายนะครับชื่อนายประคองฤทธิมนตรีอายุห้าสิบหกปี
คือต้องเดินเท้าเข้าไปเนี่ยจากบ้านเนี่ยสามกิโลเมตรนะครับ
ทางนายประคองเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ เอาควายเนี่ยมาเลี้ยงกัน
มาเลี้ยงในไร่ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็ตกลงกันว่าเอ๊ะวันนี้ใครจะไปอยู่ไร่ไหนนะ
ตัวนายประคองสามีบอกผมก็
พาควายไปทางไร่อ้อย ส่วนนางสมบัติ ที่เป็นภรรยาเนี่ย
ให้พาควายไปเลี้ยงที่ไร่ข้าวโพดก็แยกกันไปคนละทาง
เช้าเมื่อวานนี้ จนบ่ายสาม นายประคองบอกว่าผมก็โทรไปหานางสมบัติโทรไปหาเมีย
เพื่อจะชวนกันกลับบ้านโทรไปสิบกว่าสายเมียไม่รับโทรศัพท์เลย
ก็เลยโทรไปหาลูกสาวเพื่อจะถามว่าแม่เนี่ยกลับบ้านหรือยัง
จะได้ให้ทำกับข้าวรอแต่ลูกบอกแม่ยังไม่กลับมาบ้านเลย คือนายประคองบอกว่าเริ่มเอะใจแล้วนะฮะทีนี้ก็เลยต้องตามหาแล้วนะครับค่ะ
จนกระทั่งมาถึงฝั่งไร่ข้าวโพดที่ภรรยาเอาควายมาเลี้ยงเนี่ย ลูกสาวบอกเดินมาแถวนี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์แม่ ที่พยายามโทรหาแล้วแม่ไม่รับสาย เดินตามเสียงมา
มาเจอศพแม่นี่ฮะนอนเสียชีวิตอยู่แล้ว ในสภาพนอนตะแคงแล้วแบบมีร่องรอยการถูกทำร้าย ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยพบว่าที่ศีรษะของนางสมบัตินะมีร่องรอยการถูกทำร้ายนะฮะศีรษะด้านซ้ายแถวช่วงกกหูมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกเนี่ยเกือบยุบ
ส่วนตามตัวมีรอยถูกแทงอยู่สี่แผล ใต้ราวนมหนึ่งแผลท้องสองแผลและหลังหนึ่งแผล
นอกจากนี้ยังพบว่าเงินสดที่ติดตัวผู้ตายอยู่หายไป สามีบอกว่ามีเงินพกติดตัวมา เจ็ด อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
นายประคองนะครับสามีของผู้ตายบอกว่าที่สงสัยปมเหตุอยู่เนี่ย ส่วนตัวเนี่ยนะ
สงสัยอยู่สองเรื่องที่ภรรยาถูกฆาตกรรม หนึ่งก็คือเรื่องของญาติพี่น้องของเมีย
เพราะก่อนหน้านี้มีปัญหากันเรื่องการแบ่งที่ดินไม่ลงตัว สองก็คือเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าครอบครัวของเขาเพิ่งขายควายแม่ลูกมาได้เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาราคาสามหมื่นหก ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นเนี่ย เข้ามาที่เถียงนาสองคน ยังเจออยู่เลยว่าถามว่าเอ๊ะมาทำอะไรกัน
วัยรุ่นสองคนนั้นบอกมาหากบหาเขียด ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะว่าเงินหายไปด้วยพันเจ็ด
ตอนนี้ติดใจสาเหตุการที่ภรรยาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับว่ามาจากสาเหตุไหน
แต่นายประคองบอกว่ามันโหดร้ายเหลือเกินทำไมต้องโหดร้ายกันขนาดนี้ ตอนนี้จะขออายัดศพของเมียไว้ก่อน
ตอนนี้ อยู่ที่วัดนะฮะ เพื่อจะส่งไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง หาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ยังไม่รู้ว่าถึงเวลาเขา เออบางครั้งเขาก็บ่นอยู่ว่า อีน้อยให้แต่อีน้อยอีน้อย ผิดกันประจำ
หลายปีเลยครับ เป็นยี่สิบกว่าปีเลย แต่ว่าผมคิดว่าแฟนผมนี่ต้องรู้คนได้มันก็คงวางแผนนะครับ ผมคิดว่าต้องวางแผนก่อน ถ้าว่าวางแผนมันมันมันผมปล่อยกล้วยไปเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่า เมียผมอยู่จังไรไปใส่มันต้องเบิ่งอยู่หันละ
ส่วนทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำอยู่สี่คนนะฮะ หนึ่ง
ในสี่มีน้องเขยของผู้ตายด้วยนะชื่อมานพนะ
อีกสามคนเนี่ยมีในอ้วนในมนและนายจรวด ซึ่งเมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาทั้งสามคน
มีคนเห็นว่าพกมีดเข้าไปหาข้าวโพดกับแตงไทยในไร่ของผู้ตาย
ก่อนที่เขาจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับมานพนะฮะ
น้องเขยของผู้ตายนะครับ เขาบอกว่าที่ ประคองสามีของผู้ตายมาบอกว่ามีปัญหาในครอบครัว
เรื่องแบ่งที่ดินมรดกไม่ลงตัวเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะ ความจริงเนี่ยเขาแบ่งกันเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนายประคองเนี่ย หยิบยกเรื่องนี้มาพูดอะ
ทำเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าความจริงเขาแบ่งลงตัวกันหมดแล้ว
แฟนแกไปเลี้ยงควายแทนแกปวดขา แกเลยอยู่พัก ที่นา แกไปหาข้าวโพด
ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเกิดเป็นแบบนี้ไม่เพราะเราบริสุทธิ์
ส่วนในอ้วนกับนายจรวดนะครับ ยืนยันกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
เขามาที่ไร่ของผู้ตายจริงเพื่อไปขอแต่งไทยนะ
เพื่อไปขอแตงไทยเอามากิน
แล้วเขาได้เอามีดเขียวที่พกไปในไร่เนี่ยมาโชว์ให้ทีมข่าวของเราดูด้วย
ว่าไม่ได้เอาไปใช้ฆ่าใครตายนี่เห็นไหม เขาพร้อมให้ไปพิสูจน์ทุกอย่าง
เขาแค่เข้าไปขอแตงไทยเอามากินแค่นั้นเอง นี่นะฮะ เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะครับ ไปนา
ผมยังเสียใจพร้อมที่ว่า เออป้าเจ้าของ แท่งป่านนี้ที่ฆาตกรรมป่านนี้ครับผมผมก็บ่กล้าเว้าแต่ว่าในใจก็คิดว่าบ่ไกลตัวหรอกครับ เพิ่งมารู้ข่าวประมาณตอนเย็นแม่ผมพูดให้ฟังไง ผมก็ยังงงๆอยู่เลย แล้วเมื่อคืนนี้ทางโรงพักก็เลยมารับตัวไปสอบสวนสอบปากคำก็ไปกันนะครับ อืมอืมอ่าค่ะ อืมซึ่งตอนนี้ตัวเองก็ ยังเชื่อมั่นว่าตัวเองบริสุทธิ์ทุก อย่าง อืม ครับเชื่อมั่นบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
แล้วผมก็ยังปากใจด้วยว่าคนที่ทำทำแบบนี้ไปได้ไงแกก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีกับคนในหมู่บ้านอีกคนนึง
นี่เดี๋ยวก็เอาไปขออะไรแกก็ให้ไง
คนกว้างขวางด้วยไม่ได้แบบคิดทงคิดถี่อะไรไง
ครับ คิดว่าคนที่ทำนี่มันทำเกินไปนะครับ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ไร่ของผู้ตายนะฮะ
จุดที่เจอศพเนี่ยบอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวาน ได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องตะโกนนะฮะ
แต่ดังอยู่ไม่นานนะ ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
ยังคิดว่าเด็กเขาหยอกล้อเล่นอะไรกันหรือเปล่า
อ่าสุดท้ายเอ้าตอนเย็นมารู้ข่าวว่านางสมบัติเนี่ยเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในไร่ข้าวโพดนี่แหละ
เขาก็ตกใจกันไม่คิดว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะคือการร้องขอความช่วยเหลือ
ทางคดีนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำสี่คนนะครับ
ก็ปล่อยตัวไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าต้องรอเรื่องของการขยายผลดูเรื่องพยานหลักฐานต่างก่อน
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับทั้งเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์
หรือว่าเกิดจากปมความขัดแย้งในครอบครัวนะฮะ ตอนนี้จะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
เท่าที่จะมี เผื่อจะดูร่องรอยการเข้าออกของคนร้ายนะครับ